หาท่านถึงที่เลยเดี๋ยวจะพาไปที่กำแพงเพชร
ที่นั่นเขามีพิธีกราบไหว้บวงสวงท้าเวสสุวรรณ สาธุ

สาธุรอไปนะฮะคุณผู้ชมฮะที่นี่คือวัดอัมพาพนารามหมู่หนึ่งตำบลวังไส
อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร

ชาวบ้านและผู้มีจิตศรัทธานะฮะมางานนี้มาร่วมพิธีบวงสวงเบิกเนธท้าวเวสสุวรรณ

ชื่อดีชื่อดีคุณผู้ชมไปดูขนาดรูปร่างของท้าเวทกันหน่อย
เขาบอกว่ามีความสูงห้าเมตรองค์สีแดงทองเลยนะ

ตั้งตรงานอยู่หน้าวิหารหลวงปู่เพ่งนะครับ
ท่านเนี่ยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดและเป็นเกจิชื่อดังของกำแพงเพชร

เขาบอกว่าจัดเป็นงานประจำปีด้วย
แล้วเนี่ยเขาจัดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีอยู่แล้วนะครับ
ในพิธีก็มีการบวงสวงด้วยวิธีพราม
อันเชิญท้าเวสสุวรรณก็คือเจ้าสัววังไสเนี่ยนะฮะ

เบิกเนธ

นี่คุณผู้ชมฮะหลายคนเขามาเนี่ย
เขาก็หวังว่าจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับไปด้วยเนาะ
ก็คือเหมือนกับว่ามีองค์ท้าเวทที่แบบเป็นท้าเวทเล็ก
เขาเรียกว่ากูวงกูเวรอะไรแบบนี้ไง
ก็เชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะมีแบบว่าให้ได้แบบว่าบูชงบูชากันนะครับ

เขาจะมีการจุดประทัดจำนวนหนึ่งหมื่นนัด

เฮ้ยหมื่นนัดก็ไม่ธรรมดา จุดเลยได้ไหมอะใจร้อน
รอต่อไปน้องใบตองเดี๋ยวรอดูภาพไปเรื่อย

ไล่ไล่ไปไล่ไป ใกล้แล้วใกล้แล้วคุณชนะ

จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของท้าเวสสุวรรณ
โทรไปติดต่อไม่เคยได้เลย

มั่งมีมั่งคั่งลองโทรไปตามนี้แล้วกัน

ยังไงล่ะแม่ท่านบอกว่าคู่สายเต็ม
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ